ค่ะมาดูเรื่องราวของชีวิตของเสียชัด
ที่ถึงแม้ว่าความรักมันจะไม่ลงเอยแบบ happy ending
แต่เรื่องงานโอ้โหสุดโต่งจริง
เขาบอกให้เลือกเอาจะเลือกความรักหรือเรื่องงาน

เสียชัดบอกไม่เอาแล้วเรื่องความรักพอกันที
แต่เรื่องงานโอ้โหคุณผู้ชม

นี่ค่ะอันนี้คือรีวิวสินค้าก็พยายามจะขายกระเป๋าใช่ไหมคะ
เชิญชวนให้ซื้อกระเป๋ามีการสดผ่านทางออนไลน์

นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า
นักปั้นมือทองคุณอุ๊บวิริยะ

เสียชัดดีกว่ามั้ง

ก็เสียชัดเขาก็เป็นคนแบบสนุก ตลก แล้วก็

มีคาแรคเตอร์ มีอะไรโดดเด่นของเขาอย่างเงี้ย ครับ
เสียชัดนะคะนายธนสิทธิ์อายุห้าสิบเก้าแล้วนะคะ
แต่ยังดูวัยรุ่นอยู่ยังเต้นย่อได้อยู่นะคะ
แข็งแรงมากร่างกายตอนนี้โด่งดังจริงค่ะ
และคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะเสียชัดขวัญใจมหาชนกลับ

วันนี้ทีมข่าวบอกขอตามไปดูหน่อย
ปกติเช้ามืดจะต้องไปกินกาแฟร้านประจำตลาดปากดง

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะแฟนคลับเขานะ
เคยติดต่อเราแม่งไม่เอาเราซะ

คอกาแฟก็ทักทายเฮฮาแม่ค้าพ่อค้าทักกันเกลียวกราว
คือจากเสียชัดที่คนในพื้นที่ก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง
ตอนนี้บางคนก็ขอถ่ายรูปบางคนก็ขอให้รีวิวขายของ
บางคนบอกว่าเลือกลอตเตอรี่ให้หน่อยจิ้มเลขเลยจิ้มเลข
อยากได้เลขไหนให้บอกหวังว่าจะถูกเพราะเสียชัดจิ้มเลขให้
ดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ
ติดต่อพี่ชัดให้หนูหน่อยเดี๋ยวโอ้โห
ยติดต่อเราไม่เอาเราซะนะ
สายเปย์อย่างเงี้ยหยิบให้จ่ายให้ด้วยเนี่ย
เสียชัดเลือกเลขอะไรเผื่อจะซื้อตามบ้าง เออนี่อยากรู้เหมือนกัน
ชัดบอกว่าจริงแล้วเนี่ยอยากได้เลขหกศูนย์เก้ากับเลข
หนึ่งสองเป็นเลขรถอีกคันหนึ่งของแก แต่แผงเมื่อสักครู่นี้

เสียชัดบอกเดี๋ยวนี้สาวโทรมาเพียบเลย

พระท่านเดินรับบาทผ่านอยู่ข้างหลังเลยเนี่ย

สาวที่โทรมาต้องแบ่งก่อนนะว่ามีลักษณะไหนยังไง
ลูกค้าก็มีแฟนคลับก็มี
บางรายอยากซื้อหน่อกล้วยก็มีครับไป
ไปมาก็วกเข้าเรื่องส่วนตัว
ขอความช่วยเหลือก็มี
ขอสตางค์อะไรอย่างนี้ก็เสียชัดแก่ใจดีเนาะ
มันก็มีหลากหลายแหละสาวที่โทรมานะ
บางคนก็บอกว่าฉันเป็นม่าย
อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับเสียชัด

มีทุกรูปแบบสาวสูงวัยก็มี

กระหน่ำโทรมาจนโทรศัพท์พังไปเครื่องหนึ่ง

ถ้าต้องเลือกความรักกับงาน
เสียชัดบอกผมเลือกงาน
เพราะงานที่ติดต่อมาก็เยอะมากนะอย่างพระ
มิวสิกวิดีโอก็จะถ่ายเร็วนี้แล้วนะ
ส่วนที่ทำไปแล้วก็รีวิวขายกระเป๋าแบรนด์เนมนะ
รับไปหน่อสองหมื่นบาท
โฆษณาสินค้าเป็นยาบำรุงร่างกาย

โปรโมทร้านแต่งรถยนต์ได้ไปอีกหมื่นนึง ตายแล้ว

ดูสิวันนี้กลับมากำแพงเพชรครับ
ก็ทำงานทันทีเลยถามว่าทำอะไร
มาถึงปุ๊บทำงานปั๊บโปรโมทเต็นต์รถมือสองโอ้โห

แล้วมีการออกรายการทีวี
มีการโชว์ตัวมีการขายของ
รีวิวอาหารเสริมรีวิวคอลลาเจน
คิวยาวไปจนถึงปลายเดือนตุลาคม
รวมรวมรายได้ลองบวกบวกดูก่อน โอ้โหเดือนตุลาคมเดือนเดียวนะ
ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาท ตอนนี้ก็ผู้จัดการส่วนตัวรับคิวให้ โอ้โห
คิวเนี่ยรับไปจนถึงตรุษจีนปีหน้า คิวยาวถึงตรุษจีนปีหน้า
จองตัวยาวเลยเหรอ สำหรับค่าตัวเสียชัดค่าตัวแพงไหม
เป็นยังไงฮะ ครับ แล้วแต่งาน งานรีวิวสินค้าลงโซเชียล
เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นห้าพันถึงสองหมื่นบาทถ่ายมิวสิกวิดีโอคิดเป็นคิวค่ะ
คิดเป็นคิวคือคิวก็หนึ่งวันกี่ชั่วโมงอะไรก็ว่าไป
ไม่ใช่แบบโอ้โหถ่ายกันห้าวันเจ็ดวันคิดเป็นคิวคิวละหมื่นห้าถึงสองหมื่น
แต่ถ้าใช้เวลาไม่นานก็ลดให้ สี่พัน ห้าพัน ก็รับแล้ว
แต่ผู้จัดการพิจารณาตามความเหมาะสมนอกจากนี้มีคลินิกเสริมความงามสองแห่งนะคะ
เสนอคอร์สทำหน้าฟรีให้ดูหนุ่มขึ้นหล่อขึ้นไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะ
ครับเสียชัดยืนยันว่าธุรกิจเพาะหน่อกล้วยไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
จะปลีกเวลามาดูแลลูกค้าค่ะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดถามถึง
ไงบอกว่าโอ๊ยหน่อกล้วยไม่มาเลย ลูกค้าถามถึงเยอะเลย
เราเคยไปคุยเนี่ยธุรกิจขายหน่อกล้วยของแกเนี่ยทำรายได้ตกเดือนหนึ่งก็ประมาณแปดเก้าหมื่นใช่ไหมแปดเก้าหมื่น
ช่วงขายดีนะถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงโควิดอะไร
ช่วงโควิดเหลือสักเดือนละหกหมื่นรายได้ตกวันละพันสองพันสามพันอะ

เสียชัดบอกว่าอ้าวรอก่อนเรื่องของหน่อกล้วยเดี๋ยวมีให้แน่นอน
ลูกค้ารอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอเข้ากรุงเทพก่อนนะ
ขอไปเป็นพระเอกขวัญใจประชาชนสักพัก
ไม่ทิ้งพี่ๆ น้องๆที่กำแพงเพชร แน่นอน ก็ คือเรื่องเงินไม่ได้พูดถึงโอนนะพูดถึงว่าหนู พี่หลังจากเป็นข่าวแล้วตอนนี้พี่เป็นไงบ้างว่างไหม ก็ไม่ว่างเลยอะ ครับงานงานงานไม่ว่างเลย
เข้ามาโปรโมทเยอะครับ ก็เยอะอยู่นะ หนูต้องการจะจะใช้ชีวิตกับพี่อะไรประมาณนี้ครับ สาวโทรมาเยอะไหมพี่
วัยรุ่นก็เยอะนะมีมีเยอะมาก
จนโทรศัพท์โทรศัพท์เครื่องมันพังเมื่อวาน
ก็เปิดลำโพงจนพัง
คิวงานพี่ตอนนี้ยาวไปถึงไหนบ้าง ก็ยาวยาว
ยาวยาวมากถึงกุฎจีนนะ
สาวที่นี่ไม่มีการลืมนะ

จะไปแล้ว อ๋อ

เธอเอาอะไรพี่ก็มาหามาให้

ก็จะมีประโยคเด็ดของเขาไงประโยคในข่าวนั่นแหละ

คุณผู้ชมมันก็เป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
จริงแล้วข่าวมันก็แค่แกแบบโดนเทโดนผู้หญิงเทใช่ไหมล่ะ

คือเรื่องหน่อกล้วยเนี่ยก็แนะนำพี่ชัดนะ
พี่ชัดก็หาคนมาทำมาช่วยใช่ไหม
จ้างนะลูกจ้งลูกจ้าง
คือพ่อค้าแม่ค้าที่เขารับหน่อกล้วยต่อจากพี่ชัดเนี่ย บางทีเขาติดใจร้านเนี่ยโอ้โหเจ้านี้ดีไงใช่ไหมจะได้ไม่ต้องทิ้ง
ทางนั้นด้วยเพราะงานวงการบันเทิงเนี่ยพี่ชัดอันนี้พูดตรงนะ มันก็ไม่ใช่รายได้ที่จีรังยั่งยืน
แต่พี่ชัดเขาอาจจะบอกว่าช่วงกรอบโกยไง

การบันเทิงช่วงขาขึ้นมันต้องโกยก่อน

อันนี้ไม่ห้ามไม่ห้ามช่วงกรอบโกยถูกต้องเลยใช่ไหม
แต่เนี่ยหน่อกล้วยเนี่ยอันนี้คืออาชีพแบบแท้จริงถาวรของพี่

พี่จะแบบช่วงนี้ผมหยุดก่อนผมไปทางนี้ก่อนทางนี้หยุดเลยไม่ได้นะ
พี่ต้องจ้างเออจ้างคนงงคนงานมาใช่ไหม

มันจะได้ได้สองทางใช่ไหม
แต่ท่านผู้ชมฮะหลายท่านอาจจะมีคำถามในใจว่าเอ๊ะ
เราดูข่าวนี้กันเอ๊ะมันยังไงอะไรกันเนี่ย

เรื่องดวงของคนเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้นะ
ใครจะไปคิดว่าเอาอยู่ดีกระโดดเกาะรถใช่ไหม

ก็คุณภาคภูมิมันแหละเล่าข่าวลุงเขาเยอะ
คือไม่ได้หมายความว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกระโดดเกาะรถกันใหญ่เลย
ใช่ไงเดี๋ยวคนไปเรียนแบบไง
มันอาจจะไม่เหมือนกับพี่ชัดเขาก็ได้ใช่ไหม ค่ะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ไหนก็ไหนนะ
ตามติดภารกิจของเสียชัดสายเปย์กับแฟนคลับหน่อยก็แล้วกัน
นี่ฮะนี่ช่วงเช้า นอกจากเมื่อสักครู่ที่คุณเขมสอนบอกไปตลาดใช่ไหม
นี่ฮะไปเยี่ยมเพื่อนที่หมู่แปดตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

นี่โอ้โหเจอเพื่อนนะฮะเพื่อนก็ดีใจแซวกันใหญ่บอกเดี๋ยวนี้ดังแล้วนะ
ขอถ่ายรูปกันหมดเลย เพื่อนผู้หญิงนี่บอกกอดเลยนี่กอดกันเลยเพื่อนนี่ฮะ เสียชัดเนี่ย วันนี้ยังร่วมทำบุญด้วยนะครับ
สมทบเงิน สองพัน บาทกับแฟนคลับและเพื่อนๆรวมแล้วได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
นำไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะชื่อว่า คุณตาสนิทซึ่งเคยเสียชัดเนี่ยเคยมารับซื้อแล้วมาขุดหน่อกล้วย
ในสวนของคุณตาสนิท แต่ตอนนี้ก็ป่วยเนี่ยพอมาเจอเอ้าตาแกป่วยก็ป่วยหนักด้วยนะครับติดเตียงเลย ค่ะ
เสียชัดเนี่ยโอ้โหบอกมาร่วมกันทำบุญเถอะนะ คือเสียชัดเนี่ยพูดไปพูดมาวันนี้เนี่ยถึงขั้นบอก
คือตื้นตันใจถึงขั้นน้ำตาไหลเลยนะฮะ บอกไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยวันนี้จะมาอยู่จุดนี้ได้ยังไง
คือว่าเพื่อนกันที่สนิทกันเขาก็บอกว่าเอออันเนี้ยเอออย่างเงี้ยอ่ามีผู้ป่วยอย่างเงี้ยผมก็เลยเออเอออยากมาคืออยากมาอยากมาช่วย
เพราะว่าผมนี่ตกมาเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนี่ ผมรู้สึกว่าเนี่ยผมเต็มใจที่จะทำให้ครับ
ดีใจมากเป็นงานแรกที่ผมได้มาตรงนี้นะครับ ไม่ต้องร้องอะไร
ก็คือหมายความว่าหมายหมายความว่าตั้งแต่ที่ผ่านๆมาไม่เคยได้เข้ามา
ไม่เคยเลยครับถ้าถ้าเกิดยังไงผมก็จะช่วยอีกครับ อืม
เนี่ยผมดีใจมากที่ผมมาจุดนี้ไม่นึกว่าเออผมจะได้มีโอกาสที่ว่าเออเป็นคนในสังคมที่เขาชื่นชมผม
เห็นไหม มาเจอนี่ถึงขั้นน้ำตาไหลเลย
คนเคย ซื้อขายหน่อกล้วยด้วยกันอะมาเจอวันนี้เอ้า
คุณตาแกป่วยติดเตียงซะแล้วเสียชัดแกร่วมทำบุญด้วยเลยนะฮะ
สมทบทุนหาเงินกันช่วยเหลือแก
หลังจากนั้นเสียชัดไปที่วัดท่าพุษาครับ
ที่อำเภอคลองขลุงฮะ
ไปกราบขอพรสรีระสังขารของ
ของพระครูวิบูลวัชิรธรรมนะหลวงพ่อปลอดภัยอดีตเจ้าวาดวัด

นี่เป็นยังไงแม่

อนค่ะโอ้โหนี่นี่ดูเอว

ไม่ลืมตัว โอ้โหนี่

คือคิวงานเสียชัดวันนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
พอที่วัดเสร็จเนี่ยทำบุญเสร็จ
ไปรีวิวรถมือสองค่ะที่เต็นต์รถที่ตำบลท่ามะเขือ
อำเภอคลองขุง เสียชัดบอกที่นี่พี่ต้องมา
รับงานไว้หมื่นนึงโอ้โหนี่ไม่มาได้ยังไง
หมายถึงราคานะราคาค่ารีวิว เขานึกว่าพูดตามภาพ
ไม่ใช่หมายถึงค่าตัวที่รีวิว นี่เสียชัดบอกนี่
พี่ยุ่งยังไงพี่ก็ต้องมาวันนี้อันนี้เขาทำงานนะฮะ
อันนี้เขาทำงานอ่าอันนี้เป็นเป็นเนื้องาน ค่ะ
เป็นหนึ่งในเนื้องานโอ้โหพี่ชัด ดูตรงนี้หน่อย
ไม่มีปัญหา ค่ะ เดี๋ยวอยากได้รถใหม่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเสียจัดให้ใช่ไหมคะ ไม่มีปัญหา
เสี่ยจัดให้เต็มๆเลยนะ ต้องเรียกผัวคะผัวขาก่อนไหมคะ
นี่จะพามาดูรถเธอจะไปไหนเนี่ยลงมา จริงเหรอคะเตี่ย

นะครับ ลงเลยครับ อืมเสียน่ารัก

พี่รักเธอนะรู้ไหมเดี๋ยวพี่จะออกรถ
ไปดูรถคันนี้ก่อน
พี่มีเงินเยอะพี่ไม่ไม่ต้องกลัวนะเธอเลือกเอาได้เลย

ผมชักสับสนนี่แกแสดงหรือแกเอาจริง

คุณผู้ชมฟังความรู้สึกของเสียชัดเขานิดนึงนะ

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยด้วยเราส่งนาริสไป

คืออยากจะพูดถึงความรู้สึกของตัวเองนิดนึงว่า

วันที่เกาะรถ

ง้อเขาแทบขาดใจเสียใจมาก

คือเนี่ยภาพซ้ายมือคือภาพวันที่เป็นข่าววันแรก
คือรักเขามากอะง้อเขาสุดสุดชีวิตอะ

อยากได้อะไรก็พยายามจะให้เขาทุกอย่าง

เสียชัดบอกว่าเอาจริงนะความรู้สึกของผมนะ

ทำให้เรียนรู้บทเรียนความรักที่ยิ่งใหญ่

ขอให้น้องเกดโชคดี
ต้องขอบคุณจริงๆแล้วก็คือมันก็มีส่วนประกอบเยอะ

คืออันนี้เป็นตัวสำคัญเลยครับที่ผมลืมเขาไม่ได้เลย ลืมไม่ได้จริงๆถ้าไม่ ทำไมครับเห็นร้อง
มีเขาวันนั้นผมจะไม่มีมีวันนี้เลย คือ ทำไมเขาทำอะไรให้ครับ
เขาอยู่ตรงนั้นพอดีเขาเป็นคน ถ่ายถ่ายถ่ายตรงนั้น
พอดี ตอนยุงยืนเกาะหน้ารถน่ะ ใช่ คงจะมีชีวิตผมไม่
รู้ต่อไปจะยังไงก็ไม่รู้ ก็อกหักถึงกับคงจะฆ่า ก็คงอกหักช้ำรัก
ตัวตายอะ สายเปย์ในวันนั้นทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ ก็โอ้โห

แต่ผมก็ไม่จะไม่ลืมตัวนะ
ไม่ลืมตัวก็คือต้องทำประโยชน์ให้สังคมให้ดีที่สุดอะ
นี่เสียชัดบอกว่าผมก็จะไม่ลืมตัวนะ
จะทำประโยชน์ให้กับสังคมให้ได้มากที่สุดนะ

ก็ใครจะไปคาดคิดอยู่ดี

แต่แกจะไม่หลงตัวเองจะไม่ลืมตัวนะ

แต่แต่ละช่วงเวลาก็ฝากเพลงที่มันแตกต่างกันไป
ความรู้สึกอารมณ์เพลงมันจะต่างไปค่ะ
คราวนี้ชื่อเพลงจากน้องของธานินอินทรเทพ
เพื่อแสดงถึงความเจ็บปวดที่ถูกน้องเกดหักอก
จนต้องเกาะกระโปรงรถตามง้อ
ใจ จากน้องไปไกล อยู่แห่งไหน ดวงใจ
พี่นี้เป็นห่วง พี่

ไลท์ของเสียชัด ก็คือสเต็ปท่าเต้น มีอีกแล้ว
ลีลาการเต้น คือหลายคนชอบนี่ไง

พริ้วอายุห้าสิบเก้านะเสียชัด
อายุห้าสิบเก้าแล้วนะคะ โอ้โหคือลูกค้าชอบเวลาไปรีวิวสิน กลัวเอวแกจะเคล็ดจังเลย
ค้าเนี่ยลูกค้าจะขอให้เต้นจะขอให้โชว์สเต็ปแบบ
นี้เสียชัดเลยบอกว่าติดต่อมาได้นะติด
ต่อมาได้ถ้าใครอยากจะให้เต้นเรียกลูกค้า
เนี่ยทำให้หมด

ฤทธิ์บุญนิ่มนักข่าวของเรานาริสลูกไปฝึกมาใหม่

ลีลาความพลิ้วเทียบกันดูสิ
แสดงว่านาริสนี่ ไม่ดึงดูดใจคุณเข็มมาสอนเลยใช่ไหม

นาริสเขาหล่อนะถอดหน้ากากมาหล่อมากนะ
นี่เขาเรียกว่าเต้นให้เด็กมันดูเห็นไหม นี่ ใช่

ผมยกให้ยอมเสียเขาดีกว่าสำหรับลีลาท่าเต้น
คือนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเสียชัดเขาบอกว่าด้วยความที่แกเป็นคนสนุก

มีงานจ้างงานอะไรมาแกก็ไป
แล้วเงินที่ได้แกบอกว่าแกจะไปปลดหนี้
หนี้ของแกเองที่เอาไปเปย์สาวก่อนหน้านี้
จะไปปลดหนี้และจะเอาไปทำบุญนะคะ
ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
คือในแง่คิดหนึ่งก็คือมีเงินทำมาหากินมาเนี่ย

เอาพูดง่ายนะฮะด้วยความเคารพนะฮะพี่ชัด
คือมาดังตอนแก่ใช่ไหมก็ทำให้มีรายได้เข้ามา

ทุ่มเทแบบโอ้โหให้สาวจนหมดเนี่ยไม่เอาแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับต้องยอมรับว่าเสียชัดเขามีสีสันในตัว
มีสีสันมีจุดขายในตัวนะครับ
ล่าสุดนักปั้นมือทองพี่อุ๊บวิริยะ
นี่ฮะ คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราเนี่ยคุยกับพี่อุ๊บแล้วข้างล่างคือเสี่ยชัดเห็นไหมฮะ วันนี้คุยกันแล้วฮะเพราะว่าพี่อุ๊บเนี่ยเขาติดต่อทาบทามเสี่ยชัดไป
งานในวงการบันเทิงอย่างจริงจังนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ
จะมาเจอกันที่กรุงเทพนะฮะ
เจอกับพี่อุ๊บไว้แถวรามอินทรานะครับ
ก่อนจะเจอกันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็เลยพูดคุยผ่านทางวีดีโอคอลก่อนนะฮะ
คือทางพี่อุ๊บเนี่ยเขายืนยันว่าไม่ได้หิวแสงนะ
แต่ใครจะมองยังไงก็ช่างว่าโอ้โหอยู่ดีเนี่ยแหมติดต่อ พาเสียชัดจะเข้าวงการอีกแล้ว ค่ะ
เหมือนตอนนั้นเลยเหมือนตอนลุงพลเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
อุ๊บบอกว่าเล็งเห็นความจริงใจของลุงชัดของเสียชัด
หากได้มาเล่นละครเนี่ยก็จะหาบทให้เป็นเสียใจดีสายเปย์แบบนี้นี่แหละ
เสียชัดเองบอกก็ดีใจมากที่จะได้ร่วมงานกับพี่อุ๊บติดตามผลงานคุณอุ๊บวิริยะมาตลอด
ยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้าดังแล้วเนี่ยยังไงผมก็ไม่ยิงนะไม่ยิงเด็ดขาด
ส่วนที่ชาวเน็ตมองว่าเสียชัดจะหรือว่าจะลุงชัดก็แล้วแต่เนี่ยลุงชัดจะซ้ำรอยลุงพลไหม นะ ค่ะ
เสี่ยชัดยืนยันว่าไม่มีทางแน่นอนนะฮะ แล้วมันมีประเด็นหนึ่งเนี่ยวันนี้ทีแรกมีข่าวว่าพี่อุ๊บก็จะเข้ามาเนี่ยติดต่อทาบทามเสี่ยชัดให้มาอยู่ในวงการบันเทิงเดี๋ยวดูแลอะไรให้เนี่ย
อยู่ดีมันมีประเด็นว่าเฮ้ยก่อนจะไปทำงานกับพี่อุ๊บเนี่ยเคลียร์ทางนี้ก่อนรับงานถ่าย เอ็ม วี เอาไว้เนี่ยเคลียร์หรือยัง
ลุงชัดรู้สึกยังไงบ้างคะที่พี่อุ๊บจะทาบทามให้ลุงชัดไปเข้าสู่วงการบันเทิงอะค่ะ
ก็รู้สึกก็ดีใจอะดีใจแล้วก็ยินดีแล้วก็เนี่ยดีใจมากครับ
โหนแสงยอมรับค่ะ เพราะว่าลุงชัดจะได้มีกระแสต่อเนื่อง
ชอบที่ลุงชัดทำมาหากินและที่สำคัญไม่ได้มีคดีความ
สมมุติแบบให้ลุงชัดแกรับสักหนึ่งบทบาทแบบโชว์ตอนนี้เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลุงชัดอยากจะเล่นบทอะไรคะ
ก็บทนี้ก็บทขยี้ ขยี้ เออขยี้คล้ายๆบทรักอะคือ
พี่รักเธอนะหนูอย่างเงี้ย เออ คือ พี่รักเธอมาก อ๋อ
เธอต้องมาอยู่กับพี่นะพี่จะให้อะไรทุก อย่างอืม
ลุงชัดจะตามรอยลุงพลหรือเปล่า

ชื่อนิดนึงเพราะว่าชาวเน็ตก็พูดมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ได้พูดนะ ไม่นะไม่

อันนี้ก็คือคือเราเคยลำบากมา
ดังแล้วจะหยิ่งไหมคะ

คือก็แจกเงินเหมือนเดิม เหรอแจกเงิน

เขาเขาแจ้งมา
เฮียโจ้เฮียโจ้อะค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็อันนี้ก็คือน่าจะตกลงกันรู้เรื่องแล้วนะ
ความหมายก็คือว่าเขาไม่พร้อมก็ยัง
ยังไม่มียังไม่มีนัดที่คุยกันแล้ว
เก็บเกี่ยวงานในในวงการบันเทิงให้ดีที่สุด แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง
ก็มีทั้งเจ้าของร้านกระเป๋าแบรนด์เนมก็มีทั้งเจ้าของธุรกิจ
ซื้อขายรถมือสองแล้วเหมือนกับว่ากำลังจะมีพรีเซนเตอร์บำรุงผิวอีกต่างหาก
เดี๋ยวค่อยฟังดูทีละคนนะคะว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เหล่านี้
ทำไมถึงให้เสียชัดมาช่วยขายของของเขานะคะ ครับ
บอกกับผมว่าไม่คิดเลยว่าจะมีงานไม่คิดว่าจะรับงาน
แล้วแกก็บอกว่าไม่รู้ตอนแรกจะกลับไปบ้าน
ผมก็บอกว่างั้นมามามาช่วยงานผมหน่อยได้ไหม
แกเป็นคนที่ เป็นกันเองมากครับแล้วก็แกเป็นคนซื่อนะครับ
อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของร้านกระเป๋าเนี่ย

ศักยภาพของแกไม่จำเป็นต้องแบบไปเปย์ใคร
แต่หันมาบอกว่าเป็นผู้ที่ดูแลตัวเอง
จนถูกกลายเป็นคนถูกเปย์เองอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เล็งเห็น
แล้วก็ในเรื่องของที่ผมจ้างงานแกเป็นคนแรกนะครับ
เพราะว่าผมก็คิดว่าหลังจากที่แกโดนกระแสอะไรมาเยอะแยะ
แกก็คงจะมีความเครียดนิดหน่อยผมก็เลย

จริงแกแทบจะไม่อยากไปเลย
แล้วแกก็บอกว่าจะมาให้ฟรีผมก็บอกฟรีไม่ได้ครับ
เพราะว่าคือในเมื่อพี่ชัดเจอนู่นเจอนี่มาแล้วก็มานี่
แกก็บอกผมว่าเงินที่ได้มาเนี่ยแกก็จะไปทำบุญของแกด้วย
นี่ค่ะถ่ายงานนี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำ
เกาะหน้ารถเหมือนในข่าวนะคะ
ทีนี้ค่ะเจ้าของธุรกิจซื้อขายรถมือสอง
ทำไมถึงเลือกเสียชัดเสียชัดมาเป็นพรีเซนเตอร์ลองฟังนะคะ
ชั่วโมงนี้ถ้าไม่ใช่เขาก็ไม่ใช่ใครแล้ว
ก็เลยก็กะจะแบบโอเคขอตามกระแสไปด้วย

ใช่เหรอหนูจะจ้างเหรออะไรอย่างนี้
ผมก็บอกว่าโอเคผมจริงผมจะจ้าง
ก่อบนรถผมหน่อยแล้วก็เออไม่ขายแล้ว

ประมาณนี้ก็ทำคอนเทนต์ไปตามกระแสไปครับผม ได้คลิปละหมื่นนะคะกำลังจะออกอากาศในวันสองวันนี้ละ แม่อ้าวท่านผู้ชม